สำหรับนักร้องสาวบีมจารุวัล
รวมไปถึงเพื่อนนักร้องร่วมอีกแปดสิบชีวิตต่างค่ายต่างสังกัดนะคะ
ต่างก็ร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าผ่านบทเพลงค่ะ
เป็นเสียงหนึ่งในหมื่นล้านเสียง บอกพ่อพร้อมกันเป็นเสียงเดียว ให้ดังจนฟ้าได้ยินว่าเรารักพ่อแค่ไหน พ่อทำเพื่อเรามาเกินเพียงพอ ลูกขอให้พักผ่อนคลาย
รู้ว่าพ่อมองจากสวรรค์มาที่เราเสมอ
รักพ่อไม่เคยทิ้งเรา รักพ่อไม่เคยทิ้งเรา
โปรดจะเป็นลูกของพ่อ ตลอดไป
การแสดงออกถึงความจงรักภักดีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากคนบันเทิงยังคงมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ถ่ายทอดความจงรักภักดีในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผ่านปลายปากกาในบทเพลงเสียงจากลูกของพ่อ
โดยมีศิลปินดารามารวมพลังในการถ่ายทอดบทเพลงในครั้งนี้กว่า แปดสิบ ชีวิตค่ะ
อาทิคุณวินัยพันธุรักษ์ ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง เจมส์เรืองศักดิ์ หนุ่ยนันทการ อ้อนลัคนา
ซึ่งตัวแทนศิลปินก็นำทีมมาโดยบีมจารุวรรณลูกปัดชลนันท์นะคะโยลิโยลันดา กุ๊บกิ๊บนพรัตน์และนัทสรัญญพงศ์ค่ะ
ก็ได้มาเปิดเผยถึงความรู้สึกที่สตูดิโอไทยรัฐทีวี
พวกเขานั้นรู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดบทเพลงในครั้งนี้
และอยากจะให้ทุกคนนั้นมาร่วมกันเปล่งเสียงเพื่อบอกรักพ่อค่ะ
อยากตอบแทนพระองค์ท่านหรือเราอยากจะถวายงานให้ท่านด้วยสิ่งที่พวกเราทำได้
เพลงนี้ความหมายหลักของมันคือเราอยากบอกรักพ่อ
บอกให้ดังบอกให้มั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่า เรารักท่านนะ
ภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดงานหรือว่าถวายงานนะคะ
แล้วก็จริงแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ท่านได้ยิน
แต่จริงแล้วก็เชื่อว่าเวลานี้ท่านก็ยังก็ยังได้ยินอยู่นะคะ
ก็ดีใจและภูมิใจมากค่ะ
ได้บอกรักพ่อดังเหมือนตามเนื้อเพลง
อย่างน้อยได้เป็นเสียงหนึ่งที่แบบอาจจะเล็กมากบนโลกใบนี้
ที่ได้ร่วมกันบอกรักพ่อ